เมื่อมาถึงนะตอนนี้นะคะคือเป็นพื้นที่ซึ่งจริงแล้วต้องจัดสอบประกอบแล้วล่ะ
แต่ว่ายังก็เลยนะตอนนี้เป็นกลมป่าไม้
พอเป็นกรมป่าไม้เนี่ยก็จะใช้กฎหมายป่าไม้เรียนเข้าใจถูกใช่ไหมคะ
ก็จะมีโทษอาญาซึ่งถ้าผิดเท่ากับว่ามีโทษจำคุกด้วย

ในการเข้าไปทำให้พื้นที่สิ่งแวดล้อมเสียหาย
คำถามคือฉันถามคนในสภาก่อน
ในสภาเขามีการประเมินกันไหมคะท่านดำรงว่า
มันออกทางอื่นได้อีกไหมมันออกทางไหนได้อีกไหม
คือก็มีคุยกันนะ พวกสสสเสริญพงศภาเนี่ยนะ

คุยคุยกันหมด คุยกันหมดคุยกันหมดค่ะ
บอกเรื่องนี้นะไม่มีใครช่วยกันได้หรอก
ได้แค่ยาหอม ผลสุดท้ายก็ติดคุก
ถ้าเข้าถึงศาลนะ และองค์กรใดแล้วแต่ที่ไปสั่งไม่ฟ้องเรื่องนี้นะ
ทำให้หลุดคดีไปองค์กรผมเชื่อประเทศไทยอยู่กันไม่ได้แล้ว
เพราะสังคมทั่วประเทศเขาจับตามองจ้อง
เพราะและการปกครองอนาคตกรมป่าไม้จะจับใครไม่ได้เลย
การบุกรุกป่าทางประเทศจะใช้นอมินีกันงี
แล้วก็สั่งไม่ฟ้องกันอย่างนี้นะก็เจ๊งหมด
ตาสีตาสาอีกสี่หมื่นกว่าคดีที่ติดคุกติดตารางกันมาสี่ที่ทศสิบปีจะทำยังไง
ที่เขาติดคุกมา เขาจะไปเรียกค่าเสียหายจากใคร
มันไม่ได้ฮะมันต้องเป็นบรรทัศน์ของประเทศ
มันเห็นกันตามตาอย่างนี้จะไปทำยังไงอะ
คือกฎหมายป่าสงวนป่าแปดสี่บุกรุกไหมบุกรุกไหมบุกรุกบุกรุก
แล้วเป็นไงผิดไหมมาตราไหนติดคุกเท่าไหร่
มันไม่มีไม่ขมุกขมัวไปลักของยิงคนยิงตาย

อย่างนี้มันชัดเจนแผนที่ราชการทำไงก็เป็นอย่างนั้น
มีพระราชกิจการมีกฎกระทรวงไงก็อยู่อย่างนั้นมันหนีไม่ได้
คือที่เรียนถาม ท่านดำรง
เพราะว่าเห็นตอนแรกพอเปิดข่าวประเด็นนี้มาก็

น่ากังวลอะไรใจไม่น่ากังวลอะไรสำหรับตัวคุณปารีนาค่ะ
คือคุณปรินาเนี่ยผมดูวันให้สัมภาษณ์ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วผมก็สะดุ้งแล้ว

ว่าที่ป่าสงวนเสื่อมโทรมเนี่ยใครเข้าไปทำกินได้เขามีสิทธิ์เข้าไป

ผมไม่รู้นะ ผมก็เคารพเป็นสสด้วยกันให้เกียรติกันเป็นประธานสภา
ผมกับคุณวิลาเนี่ยไม่ได้โกรธเคืองอะไรกันหรอก
แต่อาจจะพูดอาจจะไม่รู้ข้อกฎหมายหรืออะไรก็แล้วแต่
หรืออะไรก็ไม่รู้แต่อาจเจตนาบริสุทธิ์พูดหรืออะไรก็ไม่รู้
อันนี้ไปว่ากันในในในศาลในในข้อกฎหมาย ค่ะ
คดีแบบนี้เนี่ยนะคะพอแยกออกมาเป็นแปลงมัน
แปลงใครแปลงมันคดีไหนคดีนั้นใช่ไหมคะ
หรือว่าเวลาทำคดีคือรวบรวบทุกอันมาเป็นคดีเดียวอันไหนง่ายกว่าคะ
คือเป็นแปลงเนี่ยมันก็เสียเวลา
เจ้าที่ป่าไม้เวลาเขาทำเนี่ยถ้ารวบมันก็คือขึ้นอยู่อะ
ขึ้นอยู่ผู้ที่มาให้การพนักงานสอบสวนเอางี้ก็แล้วกัน

คุณจะไปรวบรวมมันต่างกรรมต่างวาระคนละพื้นที่คนละพื้นที่คนละพื้นที่
แต่เขาไม่มาให้การเนี่ยเขาถึงรวบรวมเป็นแปลงใหญ่นี่ไงล่ะ เพราะเขาไม่มายอมให้การไง ก็ต้องดูถึงพนักงานสอบสวนอีกครั้งหนึ่งไอ้หกร้อย หกสิบห้าไร่หรือไง นี่แหละว่า อืมค่ะ หกร้อยใช่ค่ะ
เขาจะมาชี้เป็นแปลงแปลงแปลงแปลงตาม
ทบห้า ห้าสิบแปดแปลงไหม เอ๊ะแต่แต่ถ้าถึงขนาดมีการแจ้งความดำเนินคดีกันแล้ว
คุณปรินาก็ปฏิเสธที่จะไม่มาไม่ได้แล้วป่ะคะ?

จะให้การยังไงด้วย เขามีสิทธิ์จะให้การไง
ทีนี้เรียนถามคุณวีระถามบวกเข้าไปถึงกรณีของคุณทวีไกรคุป
ค่ะของคุณทวีไกรคุบเนี่ยเอาเข้าจริงชัด ชัดเหมือนกับคดีของคุณปรินาไหมคะ
มันก็ชัดอยู่แล้ว นะ ทำไมจะไม่ชัด
มันมีก็มีสิ่งปลูกสร้างมีบ้านหลังใหญ่ต้องสองหลัง
มีโรงเลื่อยมีบ่อจราเข้มีฟาร์มอะไรมีไอ้คอกวัวใหญ่โตโมโหลานนะ
คอกวัวก็ไม่ใช่คอกโล้นนะคอกมีหลังคานะ
ลักษณะการ มี อะไรอะ
แท้งน้ำบาดาลใหญ่โตสูงหลายสิบเมตร
ทั้งหมดสิบถ้าจำไม่ผิดสิบสามแท้ง
เห็นไหม มันทนโท่อยู่อะ
คือการดำเนินคดีของของคุณทวีไกรคุปนะคะ
กับการดำเนินคดีของคุณปรินาเนี่ยมันมันเป็นลักษณะเดียวกันไหมค
เพราะว่าคุณปรินามีสภาพเป็นสถานะสอสออยู่

คุณทวีตอนนี้เป็นเหมือนบุคคลธรรมดา

เรียกถูกหมายเรียกได้ทันทีเลยไม่มีเอกสิทธิ์อะไรเลย
ถูกหมายเรียกมาถูกมาพบพนักงานสอบสวน
ปั๊บพนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อกล่าวหา
จะปฏิเสธหรือจะยอมรับ
เราจะสู้คดีจะขอประกันตัวก็ประกันไป
แล้วก็คดีก็ดำเนินการไป ค่ะ

จะไปอัยการก็ถูกส่งตัวอัยการ

เสร็จแล้วอายการถ้ามีความเห็นว่าสั่งฟ้องก็ส่งสาร
คดีก็เข้าสู่ศาลนะครับ ก็คงจะไปเร็วอ่า
แต่กรณีคุณปารีณาเนี่ยในเมื่อถ้ามีการใช้เอกสิทธิ์

แต่ถ้านอกสมัยประชุมเนี่ยเขาก็เรียกเลยแหละ

ที่คุณวีระพูดว่าอีกประมาณพันไร่
ที่มันหายไปจากบัญชีการแจ้งปปชของคุณปรินาเนี่ยนะคะครับ
คือคือคุณวีระอยู่ในรายชื่อของคนที่ต้องได้ขึ้นศาลไปเป็นแบบ

ทั้ง อ๋อตัวคุณวีระแจ้งในฐานะ ผมแจ้งก่อน
ผมแจ้งก่อนป่าไม้เสียอีกนะครับ
แล้วจะแล้วจะรวมกันไหมคะหรือยังไงคะ ของคุณวีระของ ไม่ มันจะไปรวมกันได้

ของป่าไม้วีระสมความคิดก็คืออีกอันหนึ่ง
ใช่นะเขาแยกแต่อันนี้เราไม่รู้นะว่า
แต่ในที่สุดเวลาการสั่งฟ้องเนี่ย

แต่คนแจ้งมันคนละคนอย่าลืม
ถึงแม้คดีจอมบึงเนี่ยป่าไม้ก็แจ้ง
ปารีนา ผมก็แจ้งปารีนาแต่ผมกับป่าไม้เนี่ยคนละคนนะ
เดี๋ยวไว้ดูค่ะเพราะว่าจริงแล้วเอกสารที่ที่คุณวีระมี
ถ้าขึ้นสารอันนี้น่าจะเป็นเอกสารที่ตกลงจะให้ข้อสรุปได้ด้วยซ้ำ